ชายหนุ่มวัยสามสิบหกปีเข้าไปหาเห็ดในป่า

เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการในการค้นหาอยู่หลายวันจริง
สุดท้ายนะฮะเจ้าหน้าที่พบร่างของผู้ชายคนนี้เสียชีวิตแล้วนะครับ

แต่ว่าปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ต้องมีขั้นตอนในการทำงาน
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีมาช่วยค้นหานะครับ
ผู้ชายคนนี้แหละฮะคือนายธนงศักดิ์ตะมั่งหรือว่าเอกอายุสามสิบหกปี
เป็นชาวบ้านในตำบลเขื่อนผากที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เข้าไปหาเห็ดพร้อมกับญาติอีกสองคน
ก่อนจะหายตัวไปบริเวณป่าทางทิศตะวันออกของถ้ำห้วยผาปูน

หายไปตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
โดยเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานแล้วก็ชาวบ้านต่างปูพรมค้นหา
ตั้งแต่การได้รับแจ้งจากญาติว่านายธนงศักดิ์หลงป่าขณะไปหาเห็ดนะครับ
แล้วก็โทรศัพท์มาบอกญาติเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะ
ว่าหาทางออกจากป่าไม่เจอ หลังจากนั้นขาดการติดต่อไปตั้งแต่ช่วงเย็นของวันศุกร์
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่นะคุณนะปูพรมค้นหากันอยู่นาน
ค้นหาทั้งวันทั้งคืนนะฮะแล้วก็เมื่อวานค้นหาจนกระทั่งช่วงค่ำ
แต่ปรากฏว่ามันใช้เทคโนโลยีในการช่วยด้วยคุณ
คือเพื่อนของผู้สูญหายพยายามเข้าไปในแอปพลิเคชันแอปหนึ่ง
คือรู้เบอร์ใช้แอปใช้เทคโนโลยีในการค้นหาว่ายังมีสัญญาณอยู่ที่ไหนหรือเปล่า
คือเดาว่าถ้าสมมุติเกิดมือถืออยู่กับเจ้าตัวเจ้าตัวก็น่าจะอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับดังนั้นนะฮะพอเพื่อนใช้แอปพลิเคชันแล้วก็ตรวจสอบสัญญาณเจอแล้ว
อยู่จุดหนึ่งตรงหน้าผาที่หนึ่งก็แจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ตอนแรกนะคือเมื่อวานมันตอนเย็นแล้วเจ้าหน้าที่กะจะเปลี่ยนใจ กลับฐานปฏิบัติการ
เพราะว่ามันจะค่ำแล้วนะครับแต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ากลัว
เดี๋ยวถ้าโทรศัพท์มือถือของนายธนงศักดิ์แบตหมด จะทำยังไง
แล้วแบตมันเหลือน้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์หนึ่งไหมคะ
ถูกต้องเจ้าหน้าที่นะหวนกลับเข้าไปในป่าใหม่อีกครั้งหนึ่ง
แล้วเจอจริงคุณ ตอนแรกหาร่างไม่เจอนะส่องไปส่องมาส่องลงไปที่เหวเนี่ยอืม
ลึกเป็นแปดสิบเมตรเลย พบคุณ พบว่ามีร่างของผู้ชายคนหนึ่งอยู่ก้นเหว
เจ้าหน้าที่เจอแล้วล่ะเจอว่าเป็นศพแล้ว
ดังนั้นเมื่อคืนนี้ก็ออกจากว่ากู้ร่างไม่ได้หรอกตอนกลางคืนใช่ไหม
แต่รู้จุดรู้พิกัดแล้วนะครับ
แล้วก็ถอนกำลังออกมาจากป่า
พอเช้าวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็เข้าพื้นที่ในป่าแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็เริ่มเข้าไปที่จะปฏิบัติการในการกู้ศพแล้วนะครับ
ก็ต้องเดินเท้าคุณลัดเลาะไปตามสรรเขาป่าห้วยผาปูนไปหนึ่งชั่วโมงเหมือนกัน
แล้วก็ไปกู้ศพออกมาจากตรงนี้
ปฏิบัติการในการกู้ร่างออกจากพื้นที่ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะทำได้อย่างทุลักทุเลนะครับ
แล้วก็ล่าสุดสามารถที่จะกู้ร่างของนายธนงศักดิ์ออกมาได้แล้ว
โดยส่งไปให้แพทย์โรงพยาบาลพร้าวผ่าชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
แต่ก็เจ้าหน้าที่บอกว่าก็มั่นใจว่านายธนงศักดิ์คงเดินหลงป่าใช่ไหม
แล้วก็พลัดตกลงไปในเหวลึกกว่า แปดสิบ เมตรตรงนี้นะครับ
ทีนี้ก็จะมีการส่งศพให้กับญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะครับ
แล้วก็เจอไอ้นี่จริงคุณเจอโทรศัพท์มือถือของผู้ตายด้วย
ในจุดเกิดเหตุนะฮะเหลือแบตเตอรี่แค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็นี่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีด้วยในการค้นหาผู้สูญหายในป่านะฮะ